แล้วก็อย่างที่หลายคนทราบกันไปแล้วนะครับว่า
ภาพยนตร์แนวดราม่าสร้างจากเรื่องจริง
เรื่องหลังการทำงานของทีมนักข่าวสืบสวน

สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปีนี้ไปครองนะครับ
โดยผู้สร้างได้กล่าวระหว่างการรับรางวัล
เรียกร้องให้พระสันตปาปาฟรานซิส
ให้ความสนใจในปัญหาในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ

เพื่อเรียกศรัทธากลับคืนมา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ในปีนี้
หลังได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมมาแล้วหนึ่งรางวัล This film.
Gave a voice to survivors. ไมเคิล ชูก้า ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้
กล่าวขณะขึ้นรับรางวัลบอกว่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นกระบอกเสียงให้กับผู้รอดชีวิต

ก็จะช่วยสะท้อนปัญหาให้กว้างไกลมากขึ้น
เขาหวังให้เสียงเหล่านี้สะท้อนไปถึงวาติกัน

และฟื้นฟูความเชื่อมั่นศรัทธา Team. They usually know that they're under investigation for doing something that they thought nobody would catch them.
ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เวลานานหลายปี
ในการศึกษาและค้นคว้าหาข้อมูล

ซึ่งช่วยกันเปิดโปรงปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ

ต่อความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อศาสนาจักร

โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีฐานะยากจน

ซึ่งยอมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเล่าว่า
การได้รับความเอาใจใส่จากบาทหลวงนั้น

ไม่ต่างอะไรจากการได้รับเลือกจากพระเจ้า
จนทำให้เมื่อเด็กเหล่านี้ถูกล่อลวง
และล่วงละเมิดทางเพศจากนักบวช เหยื่อจึงเกิด
รู้สึกละอายและเกรงกลัวต่อบาป ไม่กล้าเปิด เผย เรื่อง ราวเหล่า นี้ออกสู่ สาธารณชน แ ละใช้ ชี วิตด้วยความ ยากลำบาก And what he told me was, and there's a cycle, a vicious
สังคมในชุมชนเองก็อาจมีส่วนช่วยให้อาชญากรรมเงียบเหล่านี้

แม้ว่าประเด็นดังกล่าวควรจะเป็นเรื่องใหญ่บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ก่อนหน้านี้
เพราะทั้งเหยื่อและทนายก็เคยส่งข้อมูลบาทหลวง
ล่วงละเมิดทางเพศเด็กไปให้กับหนังสือพิมพ์มาแล้ว
แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดเพิ่มเติม
นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังสะท้อนให้เห็น
ถึงวิธีการที่ศาสนาจักรปกปิดเรื่องราว

ในการย้ายนักบวชที่ล่วงละเมิดเด็กออกจากพื้นที่เดิมไปยังพื้นที่ใหม่
แทนที่จะจัดการถอดออกจากตำแหน่ง
รวมถึงอำนาจเงินมหาศาลที่เสนอผลประโยชน์ให้กับทนายความและศาล
สำหรับปิดคดีให้กับคริสตจักรด้วย
ภายหลังจากที่เรื่องราวและความพยายามของทีมนักข่าวสืบสวนเหล่านี้
จากสาขาบริการสาธารณะในปี สองพันห้า